บางคนบอกอุ๊ยเผ็ดแซ่บซีดซาส
พาไปทานขนมหวานอร่อยดีกว่า
ถ้าจะไปทานขนมหวานก็ต้องบุกไปเมืองขนมหวาน
เมืองเพชรจังหวัดเพชรชบุรีนั่นเองนะคะ
ที่นี่เนี่ยเขามีร้านขนมหวานที่เป็นตำนานขายมานานหลายสิบสิบปีแล้ว
ส่วนขนมเนี่ยก็มีมากมายกว่าห้าสิบอย่าง
มีเมนูอะไรบ้างไปชมกันเลยจ้า
จังหวัดเพชรชบุรีเขาบอกว่ามีของดีมากมายหลายอย่าง
โดยเฉพาะขนมหวานและขนมไทยที่ใบตองชอบ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ใบตองมาบุกเมืองเพชรบุรีทั้งทีนะคะ
เมืองเพชรเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องของขนมหวาน
วันนี้ก็เลยพามาบุกร้านนี้เลย
ร้านขนมนกน้อยแม่หลายเจ้าเก่า
สูตรดั้งเดิมขายมานานกว่าสี่สิบปี
แปลว่าต้องมีอะไรดีอะไรเด็ดแน่นอน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ

ขายมาสี่สิบปีแล้วแปลว่าต้องมีทีเด็ดแน่นอนเลย

โมงเย็นถึงห้าทุ่มอยู่ที่

แกงบวชเจ้าตาลอ่อน เมนูพื้นเมืองของชาวเพชร เปียกสาคูลำไยอัญชัน น่าทาน น่าทาน
ขนมชงโค สูตรโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าโน่นแน่ และข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน สูตรเมืองเพชร ที่ทานกับข้าวโพดและเผือก
เอาล่ะ ได้เวลาที่ใบตองจะต้องลองชิมแล้ว
เพื่อคุณชนะคุณนิวนาวและคุณผู้ชม เราจะทานจากเมนูแรกข้าวฟ่างทะแดน
มันมีความหอมของข้าวฟ่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะละมุนคำเดียวละมุนเข้ากันมาก
เจ้าตานบวชปีนึงทานได้แค่ครั้งเดียวนะคุณผู้ชม
จาวตานเนี่ยพอเอามาทำแกงบวชมันก็จะผสมกับน้ำกะทิกับความหวานที่มันกลมกล่อมมาก

สาคูลำไยดอกอัญชันน้ำกะทิเออชื่อยาวมาก
อันนี้ดีก็คือจะคล้ายกับพวก
สาคูลำไยทั่วไปแต่ว่าหอมกว่า
ขนมชงโคหาทานยากมาก
แตนบอกว่าไส้ทำสองวันน่ะ
หนึ่ง สองสาม
แป้งด้านนอกจะคล้ายกับบัวลอย
ข้างในคล้ายกับไส้ขนมต้ม
ก็จะมีความหวานมัน

เป็นเมนูของคนท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีเขา
ปกติแล้วที่เราทานข้าวเหนียวน้ำกะทิ
ก็จะเป็นข้าวเหนียวน้ำกะทิใส่ทุเรียน
แต่ว่าคนเพชรบุรีเขาใส่เผือกกับข้าวโพดลงไปในน้ำกะทิค่ะ
มีความแบบหวานมันดีมากคุณผู้ชมค่ะทุกเมนูอร่อยมากเลย

ถ้าร้านเขาเจ๊งดิฉันกลับมาเท่าอึ่งอ่างอย่างนี้ มาเลย กินหมดไหมตกลง
งั้นขอถามหน่อยกินเนี่ยเอาหมดไหม

ตอบคำถามแรกก่อนอร่อยมาก

เพราะว่าร้านนี้เขาขายมาตั้งแต่รุ่นแบบคุณแม่
แล้วก็ทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ
คุณแม่ก็ยังมานั่งเฝ้าดูร้านอยู่
ขายหมดนะเห็นแบบนี้ขายหมดทุกวัน

กวาดอย่างนี้เลยนึกว่าเทศบาลคุณ

ใครเคยไปส่งมาบอกหน่อย
เป็นตำนานของเมืองเพชรเลยนะจ๊ะ